ซึ่งมีการร้องตำรวจ
มีการร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าเคยถูกเจ้าหน้าที่

อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดประเด็นอีกข่าวหนึ่งแล้ว

นักธุรกิจสาวร้องใช้คลิปขู่

แบ็คเมรีดเงินแถมให้เมียฟ้องคดีชู้

เพราะว่าคดีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง

ได้เดินทางเข้าร้องเรียนกับตำรวจกองปราบนะครับ

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดมานานแล้วเหมือนกัน
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี๒๕๕๙

เพื่อจะไปทำบุญกับกลุ่มเพื่อน

เขาบอกเขายศพันธ์ตำรวจตรี
แล้วบอกเป็นคนธรรมธรรโมเหมือนกัน

อะงั้นไปทำบุญด้วยกันเลยดีกว่า
ก็มีพันธ์ตำรวจตรีคนนี้
แล้วก็มีผู้หญิงผู้เสียหายพร้อมเพื่อนเนี่ย

เพื่อจะไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
พลตำรวจตรีคนนี้เนี่ย
ขอไปร่วมแจมในการทำบุญด้วย

ขับมาที่นัดหมายก่อนตั้งแต่สิบโมงเช้า
พร้อมกับนำสิ่งของ
ซึ่งเป็นพระบรมชายาลักษณ์ราชการที่๕
มาให้เป็นของขวัญแก่ผู้หญิง

เพราะว่าคอนโดอยู่ใกล้เส้นทางที่จะไปวัด

ตัวผู้หญิงเห็นว่าเป็นข้าราชการระดับสูง
อีกทั้งยังเป็นเพื่อนสนิทของญาติอีกนะ
ก็เลยยอมที่จะไปคอนโดเอาภาพนั้นไปเก็บก่อน

พันธุ์ตำรวจตรีลายนี้นะฮะ
กลับใช้กำลังปลุกปล้ำข่มขืน

ระหว่างข่มขืนยังถ่ายคลิปเก็บไว้
หลังถูกข่มขืนแล้วตัวผู้หญิงเนี่ยโอ้โห
ป่วยเลยคุณป่วยทางกายป่วยทางใจ

ก็โทรศัพท์มาข่มขู่เรียกเงินอีกนะ

หากไม่ยอมจะนำคลิปโป๊โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย

ทางญาติของผู้เสียหายยังทราบว่าพันธ์ตำรวจตรีคนนี้
ให้ภรรยาของตัวเองฟ้องร้องผู้เสียหาย
ว่าเป็นชู้กับพันธ์ตำรวจตรี

คุณคิดดูแผนการของคนคนนี้
คือนอกจากจะหลอกลวงเขาแล้ว
ยังมีแผนซ้อนแผนอีกหนึ่งแผนขึ้นมาอีก

ทางผู้เสียหายแล้วก็ทางญาติเนี่ย
เข้าร้องเรียนต่อกองปราบนะครับ

จนมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว

สรุปผลสอบว่าเป็นความผิดเล็กน้อย
มีบทลงโทษแค่ตัดเงินเดือนเดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นเอง

ก็เลยต้องเข้ามาร้องต่อกองปราบ
เพื่อขอความเป็นธรรมในที่สุดนะครับ
ถามว่าผู้สื่อข่าวของเราได้รับเรื่องนี้มา

อธิบดีเปิดเผยถึงคดีนี้

การสืบสวนสอบสวนการตั้งคณะกรรมการพิจารณาเนี่ย
ดำเนินการอยู่อย่างเข้มข้น
และที่ทางผู้เสียหายเข้าใจผิด
ว่ามีการลงโทษเพียงเล็กน้อยตัดเงินเดือนไปแล้วนั้น

เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการ
ที่ยังไม่ได้พิจารณาตัดสินเลย

ประหลัดวิสิตวิสิตสรอัตก็เปิดเผยสั้นบอกว่าเรื่องดังกล่าว

หายศพันธ์ตำรวจตรีสี่เก้าเนี่ยนะ

ปรากฏว่าไม่มีคนรับสายแล้วนะฮะ

เพราะว่าต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ
วันนี้ เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่แล้วครับ ใช่ฮะ ค่ะ และเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ด้วยก็คือ หญิงสาวคนนี้ที่เขาร้องเรียนเขาระบุแบบนั้นก็เลยอยากจะทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ถ้าร้อง ดี เอส ไอ แล้ วจะ ยังไงอะ อ่า อืม เป็น จริงเป็นจริง เพราะว่าทางด้านของอธิบดีบอกว่า

แต่อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนการตรวจสอบอยู่นะครับ